ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะมีครอบครัวหนึ่งนะคะ
เขาประกาศตามหาคุณแม่วัยห้าสิบเอ็ดปี
ที่พาหลานสาววัยเจ็ดขวบออกจากบ้านตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือวันศุกร์
แล้วทีนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าจะไปบ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งแม่วัยห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกหลานสาววัยเจ็ดขวบเนี่ย
ไปเจอไปเจออยู่ที่ที่กลับบ้านคือเจอแล้วนะคะเพราะตอนแรกเขาหายตัวไป
ปรากฏว่าเขาบอกว่าติดคนรู้จักไปเที่ยวที่ศรีสะเกด
แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว

นี่ค่ะคือโพสต์ต้นตอนนะคะที่เขาประกาศตามหา
บอกว่าช่วยตามหาน้องหน่อยเป็นหลานสาววัยเจ็ดขวบ
แล้วก็ให้เบาะแสมาค่ะว่าชื่อน้องเบลแล้วก็มีนางจวนแก้วงามวัยห้าสิบเอ็ดปีเป็นคุณแม่
คนยายหลานเนี่ยเดินทางจากคอนโดย่านปิ่นเกล้าตั้งแต่สิบโมงเช้าของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

ยายจวนเนี่ยบอกลูกหลานว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดที่สุรินทร์แล้วก็ไม่เจอตัวทั้งคู่อีกเลย
ยายหลานคู่นี้ออกเดินทางโดยรถกระบะของคนรู้จักนะคะไปวันที่สิบเจ็ด
หลังจากนั้นไม่มีใครติดต่อได้เช้าวันเสาร์ที่สิบแปด
ญาติที่สุรินติดต่อยายจวนได้ค่ะ
จวนบอกกับญาติว่าอ๋ออยู่ศรีสะเกดไม่ต้องห่วงนะ
เขาก็งงว่าอ้าวบอกจะไปสุรินทร์ทำไมไปโผล่ศรีสะเกด
แล้วหลังจากที่ติดต่อได้ครั้งนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ทุกคนก็ยิ่งเป็นห่วงว่ามันแปลกมันเกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่า
ประกาศตามหาคนหายในโลกออนไลน์แจ้งความไว้ที่สอนอตลิ่งชัน
โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียคือให้ทุกทางช่วยกันตามหา
สุดท้ายยายจวนกับหลานสาวติดต่อกลับมาหาญาติแล้วแล้วก็บอกว่า

พอดีติดรถคนรู้จักมาดูงานไฟที่ศรีสะเกด
แต่ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะไม่ได้เป็นอันตรายอะไรไม่ต้องเป็นห่วง
เขาบอกกับพ่อว่าจะไปหายายที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แล้วทีนี้พ่อบอกจะไปก็ไปแต่ไปต้องเอาหลานไปด้วยนะ
ไม่อยากให้ไปคนเดียวเขาบอกโอเคเอาไปก็ได้แล้วเขาก็ไป
แต่วันนั้นพ่อไปทำงานตอนเช้า แล้วก็ออกไป
แต่พ่อไม่รู้ว่าไปกับใครไปรถอะไรค่ะ
แล้วก็ไปเขาเลยโทรถามว่าประมาณช่วงบ่ายสองของวันศุกร์
เขาก็โทรถามว่าอยู่ที่ไหนแม่บอกอยู่ถึงโคราชแล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็วางไป แล้วก็โทรแล้วก็โทรไปเขาก็ไม่รับ
เหมือนว่าไม่รับเลยจนวันเสาร์ วันเสาร์ช่วงช่วงบ่ายโทรไปหาโทรทางไลน์ไปหาหลานค่ะ
หลานก็รับหลานบอก หลานตาก็ถามว่าหลานอยู่ไหนบอกหนูอยู่ศรีสะเกษค่ะตา
แล้วยายล่ะยายออกไปเที่ยวออกไปเล่นข้างนอกหนูนอนดูยูทูปอยู่ในบ้าน
ล่าสุดก็เมื่อเช้าเนี่ยค่ะโทรมาเมื่อเช้าว่ากลับมาแล้ว
พอลูกสาวมาหาที่บ้าน ค่ะก็ถามลูกสาวว่าอยู่ที่ไหน
บอกก็อยู่ศรีสะเกดเลยถามไปทำอะไรไปดูงานที่มันมีไฟไฟ
ลูกกระบอกเนี่ยค่ะที่มันมีไฟบ้างไฟอะไรนะคะค่ะ
ถามว่าเป็นยังไงใครทำอะไรหนูไหมบอกไม่มีใครทำอะไรหนู
ก็นอนยังไงกินยังไงเขาถามก็นอนที่บ้านเขาที่ไปด้วยอะไร
คือทีนี้เนี่ยติดต่อครั้งล่าสุดยายจวนบอกว่าจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ

จะได้สอบถามว่าตอนนี้ยายจวนถึงบ้านพักย่านปลิ่งเกล้าหรือยัง
แต่ตลอดทั้งวันเมื่อวานก็ยังติดต่อยายจวนไม่ได้ค่ะ
ญาติเองก็ไม่สามารถติดต่อได้เหมือนกัน
คือสงสัยกลับมาต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ให้แล้วล่ะ
เพราะติดต่อกันไม่ได้เลยแต่ยายจวนรับปากแล้วไงว่าจะกลับบ้านก็ก็
เดี๋ยวรอดูแล้วกันเขาบอกเขาไม่ต้องเป็นห่วง
ทั้งคุณยายแล้วก็หลานด้วย งานบุญบ้างไฟใช่ไหม
แล้วก็จริงพยายามอย่าให้แบตหมดอย่าให้อะไรบางทีต้องติดต่อกันบ้าง
ไม่รู้รถกระบาดที่บอกว่าเป็นคนรู้จักนั้นเป็นใครก็ต้องจะติดต่อผ่านคนนั้นได้เหมือนกันหรือเปล่า